เมื่อคุณล้ม ไม่ใช่คุณเพียงคนเดียวที่จะ

เมื่อคุณล้มเหลวไม่ใช่คุณคนเดียวที่ผิดหวัง

เมื่อคุณล้มเหลว ไม่ใช่คุณคนเดียวที่ผิดหวัง

เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ

ตามชมและเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ทุกแมตช์ที่นี่
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เพราะทุกกำลังใจทุกแรง